เอ้ามากันที่เรื่องราวของฟุตบอลนะครับ
โอ้โหมาพูดถึงเรื่องของตลาดนักเตะในวันนี้คือฮาอีกแล้ว
ใช่ครับอาจจะยังไปแล้วไม่รู้ว่าได้ลงหรือไม่ลง

ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งของชีวิตนักเตะนะครับ
เรื่องนี้ครับคุณอายวัฒน์ศรีวัตนประพานะครับ
รองประธานสโมสรโอเอชลูเวนนะครับ
แล้วก็เป็นรองประธานสโมสรทีมเลสเตอร์
คือเขาไปซื้อสโมสรลูเวนไว้ด้วยนะครับ

ก็มีนักเตะของเลสเตอร์ที่ถูกยืมไปอยู่ทีมนี้

ก็มีการยื่นข้อเสนอมาที่เมืองทองยูเนเต็ด
อย่างเป็นทางการนะครับในการดึงตัวกวิน
ให้ไปเฝ้าเสาในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองของยุโรป

อ่ากับเรื่องนี้นะครับ
คุณอายวัฒน์ก็เปิดเผยว่าได้ติดตามดูฟอร์มของกวินเนี่ย

แล้วก็เชื่อมั่นว่ากวินนั้นมีความพร้อมแล้วก็ความสามารถ
รวมไปถึงคุณสมบัติที่พร้อมจะเล่นให้กับทีมได้อย่างแน่นอน
ซึ่งก็ได้ติดต่อไปยังเมืองทองซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับ
สอง ซึ่งทางเมืองทองตอนนี้เนี่ยก็ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ง่ายถ้ารับข้อเสนอแล้วก็เหลือแค่เจรจากับทางนักเตะเท่านั้นเอง
ใช่ครับซึ่งประวัติของตองนะครับในการเล่นกับเมืองทองยอดเยี่ยมมากครับ
แต่ก่อนผมไม่เห็นรูปร่างเขาทมทัวร์มันอ้วนอยู่เลยนะ
เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนเพิ่มความสูงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
แล้วก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้สี่สมัยรวมทั้งแชมป์ลีกครับอีกสองสมัย
ใช่ครับแล้วก็ได้คิงส์ครับด้วยนะครับอีกสองสมัย
สมัยหลังนี่เป็นแชมป์ติดต่อกันเลยสำหรับทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งตองก็รับโอกาสในการเฝ้าเสา
กวินก็จะกลายเป็นนักเตะไทยคนที่สามนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมีสองคนเคยไปเล่นในลีกเบลเยี่ยมมาแล้ว
นี่ครับคนแรกกำลังเดาะบอลอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนที่ไปรูปร่างไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อ่า ใช่

ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อีกหนึ่งคนลีซอ
อดีตกองหน้าทีมชาติไทยที่เคยไปเล่นให้กับ
เคลิเซในดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมเมื่อปี สองพันห้าร้อย

จริงก็มีอีกหนึ่งคนนะก็คือ
โค้ชเองโค้ชเฮงวิทยารหกุล
เคยไปเล่นในเยอรมัน
ใช่ครับแต่ว่าจริงถ้าพูดถึงว่าในยุโรปเยอะ
นะครับโค้ดปั้มวรวรรณชิตาวันนี้ก็เคยไปนะครับ
ก็หลายคนเดี๋ยวต้องมานั่งไล่อีกทีหนึ่ง

ละเอียดในการย้ายทีมของกวินนะครับ

หลายคนก็มองแบบมองข้ามช็อตเลย
แล้วก็ถ้ามองข้ามช็อตแบบมองให้ในอนาคตมีโอกาสเหมือนกัน
แต่ว่าก็ต้องดูระยะเวลาของกวินจะใช้เวลานานแค่ไหน
ถ้าเกิดจะไปในพรีเมอร์ลีกเพราะตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
แต่จริงประตูอายุการใช้งานจะยาวนานกว่านักเตะนะครับ
ยังสามารถยืนระยะได้ถ้าสักครั้งหนึ่งตอนมีโอกาสไปค้าแข้งที่อังกฤษ
ก็จะเป็นความฝันที่เป็นจริงของทั้งตัวตองแล้วก็แฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ
พรุ่งนี้ก็ติดตามรายละเอียดกันนะครับมีข่าวให้นำเสนอกันอย่างแน่นอน
ส่วนอีกท่านหนึ่งมาพูดถึงคนนี้หน่อยเคยไปเล่นในต่างประเทศเหมือนกัน

ก็ดึงสิทธิโชคพาโสหรือว่าเจ้ายากลับมาจากสโมสร
ก็โอกาสในการเราเล่นของย้าค่อนข้างจะน้อยนะครับ
แล้วก็ตัวเด็กเองก็บอกว่าไม่มีความสุข

บางทีอาจจะซ้อมเต็มที่แล้วในมุมมองของน้อง

ตัดสินใจว่าศรีโชคก็จะกลับมาเล่นกับชมบุรี
แล้วก็จะต้องมาสู้ตำแหน่งตัวจริงกับทีมใหม่อีกครั้งหนึ่ง

ส่วนทางด้านสื่อของเกาหลีใต้

ทำไปสิบสี่ประตูแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมชุดที่พาบุรีรำ
สมัยที่ห้าด้วยเช่นกันก็ย้ายทีมซะแล้วนะ
ใช่ครับก็สัญญาครบสองปีนะครับ

หลังจากนี้ก็คงจะมีพวกเดียวพิเศษที่อาจจะเซ็นมากกว่านั้น

แต่ว่าวัยโรยลาไงแล้วทางบุรีรำก็ต้องการอะไรใหม่

เราก็ต้องดูว่าบุรีรำที่ต้องการเป็นแชมป์ต่อเนื่อง